ส่วนเรื่องนี้ต้องบอกว่าแดงทั้งงาน
ไม่ใช่การชุมนุมทางการเมืองนะ งานนี้เป็นงานศพเออ
แต่ปรากฏว่าคนที่ไปร่วมงานนี้คือใส่ชุดสีแดงกันหมด
แล้วเขาก็บอกว่าเป็นงานศพที่รื่นเริงที่สุด
เพราะว่าเป็นไปตามความประสงค์ของคนตาย
อ๋อคือคุณตาอยากให้ไม่อยากให้เศร้า
ใช่ค่ะแล้วดูสิคะบรรยากาศนี้งานศพจริงนะคะ
แดงกันหมดเสื้อแดงกันหมดเลย
เป็นงานศพของนายสุทัศน์สังเอี่ยมอายุหกสิบปี
เป็นสาวประเภทสองหรือว่าที่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าเจ๊ทัศน์ค่ะ
ก็จัดขึ้นภายในวัดหนองบอนตำบลหนองบอนอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด
ดูสิคะคือแม้แต่ภาพของผู้ตายก็ต้องเป็นภาพที่สวยงาม
แล้วก็แบบดูรื่นเริงที่สุดอะค่ะ
เขาบอกว่าเนี่ยจริงแล้วมันเป็นบรรยากาศงานศพอยู่ในสาราวัด
แต่ว่าครอบครัวญาติพี่น้องชาวบ้านที่มาร่วมงาน
ใส่เสื้อผ้าสีแดงสดใสกันเต็มสารา

ใช่ค่ะจากการสอบถามเพื่อนผู้ตายเขาก็เล่าว่า
นายสุทัศน์เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งระยะสุดท้าย

ก็นำศพมาบำเพ็ญกุศลที่วัดหนองบอลแห่งนี้ค่ะ
จะมีการชาปนกิจวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม
สาเหตุหลักที่บอกเลยว่า
ทำไมถึงใส่ชุดสีแดงและเปิดเพลงกันคลึกคลื้น

ก็นี่แหละค่ะฟังจากเพื่อนผู้ตายเขายืนยันกันอีกทีนะคะ
เหมือนคนตายบอกเพื่อนว่าอย่าไปโศกเศร้า

คือเขาก็บอกเขาก็ไม่ชอบสีดำด้วยนะคะคนตาย
ทีนี้เพื่อนผู้ตายก็ยังเล่าต่อด้วยว่านายสุทัศน์เนี่ย
บอกว่าในงานขอให้เปิดเพลงสนุกด้วย

เพราะตัวเขาเองเป็นคนสนุกสนานเฮฮา
มีจิตอาสารักเพื่อนฝูงแล้วก็เป็นที่รักของเพื่อน

ใส่ชุดแดงไปร่วมงานตลอด
แล้วก็สร้างรอยยิ้มให้กับทุกคนรอบตัว
การจัดงานแบบนี้ก็เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของผู้ตายที่สั่งเสียไว้
เป็นการส่งเพื่อนหรือส่งนางฟ้ากลับสวรรค์นะคะ
อ่าเป็นความประสงค์นะคะ